ปลาดิบ ปลาดิบปลาแซลมอนปลาโอปลาทูน่า
ชอบทานอะไรแล้วแต่ใจท่าน
แต่คำถามต่อมาคือเคยทานซาซิมิอกไก่ไหมคะ?

นี่ค่ะคุณผู้ชมทีนี้พอมันมีภาพนี้ปรากฏออกมา
ปรากฏว่าชาวเน็ตตั้งคำถามกลับไป
ว่าอกไก่สดแบบนี้มันทานได้จริงเหรอมันไม่
มันไม่มีเชื้อโรคเหรอนะ
เดี๋ยวเราหาคำตอบให้ใช่เดี๋ยวเราหาคำตอบให้ด้วยนะ
แต่นี่เมนูนี้นี่เขามีขายจริงนะ
เพจเขาเอาออกมาเผยแพร่ค่ะ
ภาพซาซิมิอกไก่สดนะพร้อมกับข้อความชวนกินบอกว่า
ซาซิมิอกไก่สดทานคู่กับน้ำจิ้มต่าง
อันนี้ไม่ใช่เมนูแผลงเมนูนี้มีขายในบางร้านในไทยจริง
ร้านที่ทำต้องทำน้ำจิ้มฝีมือระดับหนึ่งเลย
ต้องกลมกล่อมลงตัวดับกลิ่นคาวไก่
และทำให้ไก่อร่อยได้
และร้านควรเป็นอิซากายะที่เชี่ยวชาญด้านไก่มากๆ
หลังจากที่โพสต์นี้ถูกแชร์ออกไป
ชาวเน็ตแน่นอนซึ่งคนส่วนใหญ่ไม่เคยทานอกไก่สดนะครับ

ส่วนใหญ่ตั้งคำถามว่าเฮ้ยเมนูไก่ดิบอย่างนี้มันกินได้จริงเหรอ
แล้วมีการยกตัวอย่างที่ประเทศญี่ปุ่นว่า
เมนูแบบนี้เขานิยมกันเป็นเรื่องปกตินะ
สรุปแล้วกินได้กินไม่ได้กินแล้วเป็นพิษเป็นภัยไหมมีเชื้อโรคไหม
ซึ่งเป็นเพจแอดมินที่ อดีตแพทย์ประจำโรงพยาบาลเกาะลันตาเขา

ไก่ดิบไม่ควรกินอย่างที่ญี่ปุ่นเขามีกันมีเมนูนี้
เพราะญี่ปุ่นเองก็มีรายงานคนที่ป่วยหลังกินเมนูไก่ดิบเข้าไป
เข้าไปโรงพยาบาลอยู่เรื่อยเหมือนกัน
ซึ่งชาวญี่ปุ่นเขามีฟาร์มไก่แบบพิเศษเป็นฟาร์มเล็ก

เลี้ยงแบบปลอดเชื้อมากแต่บ้านเราคือไม่มีไง
แล้วไก่เป็นภาหะของเชื้อซันโมเนลล่า
หรือเชื้อแบคทีเรียที่ทำให้อาหารเป็นพิษ
ทางที่ดีกินไก่สุกดีกว่าอย่ากินเลยไก่ดิบค่ะ